เดี๋ยวไม่มีไอ้อันหลังเนี่ยไม่มี
ครับผม อาจจะบอกว่าถ้านั่งไม่สบายเนี่ยสนใจเก้าอี้เครื่องบินไหม
เก้าอี้ในสายการบินของการบินไทย

รอบแรกเนี่ยจำได้ใช่ไหมเขาไลฟ์ขายกัน
หนึ่งนาทีสามสิบคู่หมดเลยคุณผู้ชม

แบบแบบชั้นประหยัดพี่นั่งไม่ได้นะตูดพี่ใหญ่

อ่านี่เดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเลยนะไปนั่งอ่านที่อื่น เฟซบุ๊ ใจเย็น ดอม

แต่รอบนี้ก็จำนวนจำกัดเหมือนครั้งที่แล้ว
แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ากี่ตัวแล้วก็ราคาเท่าไหร่

แต่ว่าปูเสือรอกันได้เลยครับ

เลี้ยงพี่ไว้สักคนเถอะนะฮะ